ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดให้นะฮะ
หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าเวทีหมอลำนะฮะ
คือแม่ที่มาเห็นศพลูกชายเนี่ยใครเห็นบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วก็เห็น
ใจสงสารคุณแม่เหลือเกินนะครับในที่เกิดเหตุภาพเหตุการณ์เป็นยังไง
เดี๋ยวเรามีให้ดูนะฮะแต่ว่านี่คือคุณแม่นะครับ ตอนที่มาเห็นศพลูกชายฮะ
สิ่งที่แม่บอกเนี่ยก็คือตะโกนบอกนี่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกชายของเธอ
ลูกของเธอเนี่ยไปดูหมอลำอยู่ยังไม่กลับ
หลังจากมาเห็นศพลูกชายที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะที่งานแสดงหมอลำในงานบวช
ในงานบวชที่บ้านหนองหินตะบนโคกสูงอำเภอพลทรจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูภาพจากคลิปที่เพื่อนของผู้ตายเนี่ย
เขาอัดคลิปเอาไว้ตอนที่อยู่หน้าเวทีหมอลำกันนะฮะ
เดี๋ยวดูเลยนะฮะถ้ามีคลิปมานะครับ
นี่ครับ ผู้ชายเสื้อสีเขียวเนี่ยฮะนี่คือผู้ตาย
เนี่ยเขาก็อยู่ที่หน้าเวทีหมอลำกับเพื่อนเนี่ยฮะ

มีเพื่อนที่เขาใส่เซลฟี่อัดคลิป แต่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรด้วยหรอกนะฮะ
เนี่ยฮะก่อนที่น้องเสื้อสีเขียวเนี่ยไปถูกยิงเสียชีวิต
แล้วคุณแม่ก็มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะฮะโอ้โห
คือตอนแรกเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตอนที่ดูหมอลำดูดนตรีกันอยู่เนี่ยอยู
อยู่ก็มีเหตุทะเลาะกันด้านหน้าเวที
จนทีมงานบนเวทีเนี่ยต้องประกาศให้หยุดแสดงก่อนนะ
เพราะมีคนทะเลาะกันนะฮะ
หลังจากนั้นก็ไปไล่ยิงกันจนมีคนเสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวฟังตอนที่เวทีเขาประกาศนะฮะ พ่อก่อนครับพ่อก่อนครับ อ่าอ่าเจ้าหน้าที่ครับอ่าอย่าอย่าอย่าโยนขวดครับอย่าโยนของครับอย่าโยนของอ่ายับออกจาก
กล้องทีมงานเนี่ยเด้อครับยับออกจากกล้องทีมงานแน่ๆครับขอความกรุณาครับขอความกรุณา นี่ฮะ ตีกันหน้าเวที
ก็ต้องหยุดการแสดงชั่วคราวเพื่อแบบพยายามเคลียร์เนอะ
ให้ออกไปก่อนคือออกไปแป๊บเดียวเนี่ย
แถวนั้นมีซอยอยู่เป็นซอยในหมู่บ้านอะค่ะ
ห่างจากเวทีหมอลำสักสองร้อยเมตร

และคนที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะนายกิตติพัฒน์นามสกุลประหาอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
คือกระสุนเนี่ยเข้าไปที่ต้นคอฝังในนะฮะ

เขาก็อยู่ที่หน้าเวทีใส่เสื้อสีเขียวนะครับ
เพื่อนผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่านัดกันไปดูหมอลำซิ่งนะ

อยู่อยู่กลุ่มของคนก่อเหตุเนี่ย
เขารู้แล้วว่าเป็นใครมามอบตัวแล้วนะฮะ
ก็มาสาดน้ำใส่หน้านายกิติพัฒน์นะครับ
นายกิติพัฒน์ก็เลยเดินไปเคลียร์นะครับ
ก็ไปถามว่าเออทำไมมาสาดน้ำใส่กลุ่มพวกเขา
ฝั่งของคนก่อเหตุบอกว่าก็กิติพัฒน์ไปเดินเหยียบถุงน้ำแข็ง
เป็นถุงน้ำแข็งกินเหล้าของเขาก่อน
ก็มีการขอโทษกันเหมือนกับแยกย้ายกันไปแล้วนะ

ตามมาเอาเรื่องแล้วก็มีเหตุยิงกันเสียชีวิตนะครับ

นายวัชระ บุรวัตรอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นคนที่ยิงนายกิติพัฒน์เนี่ย ไปมอบตัวกับตำรวจแล้ว

เรื่องของการยิงปืนเรื่องของการพกพาอาวุธปืน
และการครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่นายวัชระปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ตำรวจบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวตรวจพวกเขม่าวดินปืน
ตามร่างกายอาวุธปืนกระสุนปืนอะไรพวกนี้ในร่างกายของผู้ตายด้วยนะครับ
ได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
เพื่อนของนายกิติพัฒน์นะครับเขาก็เล่าเหตุการณ์เอาไว้ให้ฟังนะฮะเดี๋ยวฟังนะฮะ ถ้าแค่เรื่องถุงน้ำแข็งน่าจะบอก
กันดีดีก็ได้ผมว่าไม่น่าจะทำกันขนาดนี้ถึงจะทำร้ายกันก็ทำร้ายไม่
จะเอาชีวิตพี่จริงจริงครับ อ่าจุดเกิดเหตุก็เป็น
หน้าบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในซอยฮะห่างเวทีหมอลำสักแค่สองร้อยเมตรครับ
ทุกผู้ชมครับเจ้าของบ้านก็คือ คุณป้าชวีนะ
คุณป้าชวีอายุห้าสิบสองนะครับก็เล่าเหตุการณ์เอาไว้ให้ฟังเหมือนกัน
นี่คุณปียชาติลงพื้นที่ไปเดี๋ยวฟังป้าหน่อยนะฮะ
เจ้าของบ้านนะครับที่อยู่ใกล้กับเวทีหมอลำ
ในเหตุการณ์บอกว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาหาเรื่องมาสาดน้ำใส่ผู้ตายก่อน
แล้วผู้ตายไปถามว่าสาดทำไมก็เลยหาว่าเขาเนี่ยไปเดินเหยียบถุงน้ำแข็ง
ขอโทษกันแล้วแยกย้ายกันแล้วผู้ตายกลับเข้ามาในงานนะ
แต่ปรากฏว่าตอนที่จะออกจากงานแล้วผู้ก่อเหตุก็ย้อนมา
พาพวกมาสี่ห้าคนมีแฟนสาวผู้ก่อเหตุด้วย
แล้วก็มาเนี่ยฮะทำลงทำร้ายอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ย
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับแฟนของนายวัชระผู้ต้องหา
ที่มีข่าวว่าอยู่ในที่เกิดเหตุตอนที่ไปมีเรื่องกันด้วยเนี่ย
นี่ฮะบอกที่ออกข่าวกับความจริงแตกต่างกัน
อีกฝ่ายมีมีดอีกฝ่ายมีปืน
ผู้ตายใช้มีดแทงหน้าแทงคอผู้ก่อเหตุ
ก่อนจะถูกผู้ก่อเหตุยิงอยากให้ฟังความทั้งสองฝ่าย
เธอบอกว่าอย่างนี้นะฮะเราก็พยายามติดต่อไปยังผู้หญิงคนนี้
ที่อยู่ในกลุ่มที่ก่อเหตุนะครับซึ่งเป็นแฟนของคนก่อเหตุอ่า
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคือเมายอมรับว่ามีเรื่องกันหน้าเวที
ที่ไปบอกว่าผู้ตายเหยียบน้ำแข็งเขาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุก็เลยปาน้ำแข็งแล้วก็สาดน้ำใส่เนี่ย
ความจริงเคลียร์กันไปแล้วจากนั้นกลับออกมาจากบริเวณเวทีหมอลำนะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าผู้ตายเนี่ยกำลังจะกลับบ้านเหมือนกัน
ก็เขาก็ไปรอเพื่อนกันอยู่แถวนั้นอยู่กันสี่ห้าคนนะฮะ
โดยอ้างว่าผู้ตายมีมีดนะผู้ก่อเหตุก็เลยวิ่งไปเอาปืนที่รถมายิงผู้ตาย
ส่วนรอยกัดบริเวณหน้าอกผู้ตายแฟนสาวของผู้ก่อเหตุนะครับ
อ้างว่าไม่ได้เป็นคนทำแต่ว่าตัวผู้ตายเองนั่นแหละ นะ
เกิดจากการชกต่อยกันอะไรพวกนี้นะครับสาเหตุที่ไปรุมกระทืบผู้ตายเนี่ย
ก็เพราะว่าถูกทำร้ายก่อนเขาอ้างอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ด่ากัน แล้วทีนี้ด่ากันไปก็วิ่งใส่กันตีกันแล้วแล้วก็ลุมกันนะคะแล้ว พี่เก่งอะ วิ่งไป
มีดพับปลายแหลมออกมา แล้วทีนี้พี่เก่งเลยยิงขู่ น่าจะ
ก็ต้องให้ตำรวจไปขยายผลแล้วฮะว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ผู้ชมครับนี่เป็นบ้านของ นายกิติพัฒน์ที่เสียชีวิตนะครับ
นะครับก็เป็นสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลด้วยนะครับ
เราได้เจอคุณแม่นะฮะคุณแม่ที่เมื่อวานนี้ก็โอ้โห
ร้องไห้แทบขาดใจตอนเห็นศพลูกนะครับ

แล้วเพิ่งเสียสามีเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
นี่ล่าสุดลูกชายมาเสียชีวิตอีกแล้ว
พูดไปก็เหมือนว่าแก้ตัวเนอะ
ก็ไม่มีที่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่ให้ทำเสียหายนะแม่
ครอบครัวเสียหายหรือว่าไปตีกับคนนั้นคนนี้ก็ไม่มีนะ
เราก็ไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์หรอก
ถ้าหากเราก็ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้มาลูกเราก็ไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
แต่ถึงถ้าเขามีเรื่องกันหรือผิดใจกันในเหตุการณ์น่ะ
ก็ให้เขาตีกันหรือเขาตีกันต่อยกันชกกัน
เจ็บปวดมาเนี่ยจะเป็นแขนขาหัก
เอาแค่ชีวิตกลับมาให้เราเห็น
ให้เราเห็น เออได้คุยได้ถาม
ไม่ต้องถึงขนาดที่เอามาสภาพอย่างนี้หรอก

บอกว่าตอนนี้ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เก็บหลักฐานต่างนะครับ
ยืนยันว่าก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ปฏิเสธอยู่

นายกิติพัฒน์ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดนะครับ
ซึ่งตรงกับปืนของผู้ต้องหานะฮะ

เดี๋ยวต้องตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม
ส่วนปลอกกระสุนปืนเก้ามมที่ตกอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
เป็นของเจ้าหน้าที่อพปรนะฮะที่ไปดูแลความเรียบร้อยในงานนะครับ

ยิงไปสองสำนัดเพื่อระงับเหตุนะครับ
แต่ว่าญาติเนี่ยเขายังติดใจอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เพื่อนของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เพื่อนผู้ต้องหามีกันทั้งสี่ห้าคน

หรือว่าจะดำเนินคดีแค่คนที่ไปยิงเขาตายคนเดียว

นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้นะครับ